คุณผู้ชมถามถึงกันเยอะเลยนะคะทางเฟซบุ๊กนะคะ
บอกรอดูฟังแล้วรอดูเรื่องกระสือได้เวลาสมควรแล้วค่ะ
ทุ่มนิดนิดพอดีนะคะ คือเรื่องกระสือเนี่ยค่ะมีชาวบ้านในหมู่บ้านวังไอ้จี่ กำลังดีเลยค่ะ
ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นดวงไฟประหลาด เห็นมาหลายวันมากแล้ว
ชาวบ้านเขาสงสัยอยู่สองอย่างหนึ่งผีกระสือหรือเปล่า
โพงหรือเปล่าผีโพงคือว่านผีโพง

คือเหมือนกับว่านผีโพงคือปลูกพืชใช่ไหมแต่ว่าพืชนี้จะหน้าเหมือนเจ้าของ
ตอนกลางคืนจะลอยออกมาแล้วก็หน้าเหมือนเจ้าของ
ลอยไป ไม่ผีตัวใดก็ตัวหนึ่งแหละ

คือทีมข่าวของเราลงพื้นที่มาสองวันแล้วนะคะอันนี้คือเมื่อวาน
คือวันแรกเนี่ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเห็นไฟสองดวง
เมื่อวานนี้เห็นเป็นไฟดวงนี้คือทีมข่าวถึงขั้นใช้โดรนขึ้นบินนะ
คุณรัชพร เพื่อไปดูว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ
ลงทุนเอาโดรนขึ้นบินเลยคืออยากจะพิสูจน์ให้ได้ไงคะ
ดวงไฟที่เห็นน่ะคืออะไรกันแน่อันนี้คือโดรนของเรานะคะ
นี่ไม่ใช่กระสือ คือเอาโดรนขึ้นบินเลย
คือเอาจริงหลังเราเล่าข่าวเสร็จนะเราก็คุยกันนอกรอบไลน์คุยกับนักข่าวนะว่า
เอาจริงถามจริงกระสือจริงป่ะเนี่ย

นักข่าวของเราก็บอกว่าโอ้โหบอกไม่ได้จริงพี่คือไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นดวงไฟอะ

ว่าคืออะไรแต่ถามว่าเห็นดวงไฟไหมก็เนี่ยคุณปียชาติคงถิ่นอะ
คุยกันในกลุ่มนักข่าวเลยว่าก็ผมเห็นดวงไฟจริงแต่ผมตอบไม่ได้ว่าคืออะไรกันแน่

แล้วมันกระพริบแบบวูบวาบด้วยไง
ก็เป็นสีแดงส้มอะค่ะ
ชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่เขายืนยันว่าไม่กระสือก็ผีโพงไม่ก็เป็นเรื่องของ คาถาอาคม ทำคุณไสยไสยศาสตร์แล้วคือเหมือนกับปล่อยของออกมาอะไรแบบ อ้อ
ต้องเป็นลี้ลับอะไรสักอย่างแน่สักอย่าง
แล้วเขาก็สงสัยว่าทำไมช่วงนี้ เห็นบ่อยมาก
ชาวบ้านเขาเลยสงสัยว่าเขาอยากจะมาบอกอะไรกับชาวบ้านกับคนในพื้นที่หรือเปล่า
แล้วพอมองไปใกล้ใกล้ดวงไฟนะคะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเห็นเป็นอะไร

คือทีมข่าวของเราบอกว่าเหมือนหน้าคน
คือมันเหมือนมีตาโบ๋สองดวงอะ
คุณผู้ชมว่าเหมือนไหม เหมือนหน้าคนไหม
ชาวบ้านเขาบอกว่าหรือว่า ดวงไฟนี้อยากจะมาบอกอะไรกับชาวบ้าน
เช่นอยากจะให้ทำบุญให้ไหม
หรือใครทำอะไรไม่ดีในหมู่บ้านจะต้องแก้เคล็ดแก้ไขกันไหม

คือมีคนที่เขามาร่วมพิสูจน์แสงไฟประหลาดกับทีมข่าวของเรานะ
นายวัชรินยาลีอายุสิบห้าเอง
เล่าให้ฟังว่าช่วงสามทุ่มกว่า
ไปร่วมพิสูจน์ดวงไฟประหลาดกับชาวบ้านและทีมข่าวของเรา

พอไปถึงหลังโรงเรียนบ้านวังอ้ายจีด
ตัวเองก็มองไปที่ไร่มันสัมปะหลังอยู่ติดกับป่าชุมชน
จู่เห็นดวงไฟประหลาดสีแดงส้มลอยอยู่กลางไร่มันสำปะหลัง
อืม นายวัชรินอายุแค่สิบห้านะแต่ไม่กลัว เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า ค่ะ
ผมเลยจอดเลยพี่จอดรถจักรยานยนต์ดูเห็นแสงลอยเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
เอามือถือมาถ่าย พอดวงไฟมาใกล้ขึ้นเนี่ยนะ เริ่มเริ่มกลัว ค่ะ
เริ่มกลัว เห็น เออเริ่มรู้สึกเห็นท่าไม่ดีกลัวไม่ปลอดภัย เริ่ม รู้สึกแล้ว
บิดรถหนีเลยหนีสุดชีวิตเลยแต่ขณะที่กำลังบิดรถจักรยานยนต์หนี
ก็เหลียวมองไปข้างหลัง ดวงไฟลอยตามมาค่ะ สักพักหายวุบไป
นายวัชรินก็เลยบอกว่าผมว่ากระสือแน่
กลับมาทางหลังโรงเรียน แล้วก็นึกว่าไฟเป็นไต่เมียง
เลยจอดเบิ่งจะเขา พอเห็นแสงขึ้นก็ถ่ายรูปแล้วก็พุ่งมาเลย
มาหาเลย ครับ
เนี่ยน้องเขาบอกเขาเห็นจริงขี่รถจักรยานยนต์หนียังตามมา
หันไปมองข้างหลังแบบเอ้ยตามมา ถ้าไล่ตามมานี่เขาก็เลยมองเลยว่า
มันจะต้องแบบมีความรู้สึกนึกคิด

มีอะไรสักอย่างที่มันมีชีวิตอะ

ฉลอมโพแสงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็เป็นผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะคะ
ก็คุยกับทีมข่าวของเราเมื่อคืนนี้บอกว่า
เห็นว่าไฟประหลาดเนี่ยนะมันไม่น่าจะใช่ผีกระสือ
ไม่น่าจะใช่ผีโพง
แต่น่าจะเป็นดวงวิญญาณที่เฝ้าสมบัติ

คุณตาฉลอมบอกว่าเมื่อสี่สิบปีก่อน
มีชาวบ้านไปขุดจอมปลวก
ก็ไปปรับพื้นที่ทำไร่
จอบขุดนะคะตอนนั้นไม่มีรถไถ
คุณผู้ชมพอขุดไปแล้วเจออะไรรู้มั้ย

แล้วในหายมีกำไรอยู่ข้างใน
ก็เลยเชื่อว่านี่คือสมบัติของคนโบราณ
ดังนั้นคุณตาฉลอมบอกว่าดวงไฟที่เห็นน่ะ
น่าจะเป็นวิญญาณของคนโบราณที่เฝ้าสมบัติอยู่
ดวงไฟวิญญาณนี้จะลอยไปลอยมาหลายที่
เขาเชื่อกันว่าถ้าดวงไฟลอยไปตรงไหน
ถ้าใครไปขุดสมบัติตรงนั้นก็จะเจอ
แต่คนไม่เจอก็มีนะแต่ส่วนใหญ่จะเจอ
คล้ายกับว่าสมบัติของคนโบราณที่ฝังเอาไว้
จะย้ายที่ไปย้ายที่มาตลอด
แสงไฟนี้ก็จะเป็นวิญญาณที่เฝ้าสมบัติ
ก็จะลอยไปตามจุดที่มีสมบัติ
เอาอย่างนี้เป็นการบอกพี่กัดเลยอย่างนี้คนไม่แห่ขุดตามเหรอคะ
กัดสมบัติคุณตาฉลอมบอกว่า
ถ้าลองไปขุดบางคนเขาเจอจริงจริงอะ

หมอโบราณหมอปราบผี
เพราะพ่อป่าเป็นหมอโบราณเป็นหมอปราบผีโดยเฉพาะ

เพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็นเรด้าในตัวเองอะ

ผีเข้าคนนี่เขามาตามยังไม่ถึงป่ามันออกแล้ว
ป่ายังไม่ไปเลยป่าคิดว่าทรัพย์สมบัติย้ายที่แน่นอน
เพราะว่าเพราะว่าทางหลังมันมันมีไอ้สมบัติเก่าไง
สมัยแต่ก่อนเนี่ยตั้งแต่ป่ามาอยู่ตั้งแต่พศ
ย้ายที่นี้แล้วก็ไปอยู่อย่างที่อื่นงั้นอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพบกับเจ้าของที่ดินค่ะ
ชื่อว่านางสำรานปรึกษาอายุห้าสิบแปดปี
นางสำรานก็บอกว่าเคยขุดเจอสมบัติจริง

ตอนนั้นก็ไปปรับพื้นที่เพื่อที่จะทำไร่

เขาใช้แบบจอบขุดขุดไปเรื่อยตอนนั้นไม่มีรถไถ

ว่าเขาขุดไปเมตรกว่าก็เจอแบบนี้ค่ะ

มีหายมีเครื่องปั้นดินเผา
แต่ว่าสภาพก็คือจะแตกหักแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีกำไรด้วยนะคะอยู่ในหาย

แต่ไม่รู้ว่าเป็นยุคไหนสมัยไหนอะนะ
แต่นางสำรานยืนยันว่าขุดเจอเมื่อสี่สิบปีก่อน
นี่ค่ะมีหายโบราณแบบนี้
มีกำไรสำริดแบบนี้
แล้วก็มีเหรียญเซี่ยวที่ขุดเจอเมื่อสิบปีก่อนด้วยนะคะ
เขาเจอเนี่ยเจ็ดสิบเหรียญ
เหรียญนี้เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้า
แต่เหมือนกับเป็นคนละยุคกับเครื่องปั้นดินเผาโบราณที่เจอ
ว่าเครื่องปั้นดินเผาโบราณน่าจะมีอายุมากกว่า
เขาก็มีหลักฐานมาโชว์ว่าเขาเจอสมบัติจริงนี่ไง
เป็นจั่งซี้ล่ะตะวันมีสีดำสีแดง มันเป็นดินเผาบ่รู้กันเสียหญ้าไป
มันก็ได้เป็นว่าเงินบาทเขานี่แหละ

จ้ะ ดินเผานี่หลายอยู่
นี่นะคะเราก็ได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่มาหลากหลายแล้วก็เยอะมากจริงนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาคำตอบให้คุณผู้ชมว่าดวงไฟประหลาดนั้นคืออะไร
ทีมข่าวก็ใช้โดรนบินสำรวจให้ดูเลยนะคะ
จะได้รู้ว่าแถวที่เขาเห็นดวงไฟประหลาดเนี่ย

เช่นมันมีบ้านคนไหมเขาจุดโคมลอยหรือเปล่า
หรือเป็นคนอื่นเอาโดรนมาบิน
คืออยากให้เห็นสภาพพื้นที่โดยรวมว่ามันจะเป็นอะไรไปได้อีก
เหนือจากผีกระสือผีโพงหรือวิญญาณเฝ้าสมบัติ
นี่ค่ะมันเป็นแบบนี้โล่งแบบนี้เลยคุณรัชพร
เป็นพื้นที่โล่งที่ดูไม่น่ามีคนอยู่เนอะ
ก็เนี่ยมีแต่ลำห้วยต้นไม้ ต้นเล็กต้นใหญ่เต็มไปหมด
เนี่ยนะคะเป็นพื้นที่แบบนี้
ทีมข่าวก็เลยยังปักหลักพิสูจน์ดวงไฟประหลาดต่อนะคะ
นี่ค่ะคุณตาฉลอมโพแสงนะคะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย

ใช่เริ่มจุดทูบเทียนขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อน
นี่คือจุดแรกที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นดวงไฟประหลาด มีศาลเจ้าที่อยู่ด้วย
ก็เลยบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อน แล้วก็อธิษฐานว่า
อยากจะเห็นดวงไฟให้ใกล้มากขึ้นกว่านี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นดวงไฟห่างไปในป่าประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ค่ะดิฉันก็บอกไปเองว่าขอใกล้ใกล้ อยากเห็น
ใช่ไงคือต้องให้ใกล้จะได้รู้ว่าดวงไฟนี่คืออะไรอะ

พอทำพิธีเสร็จก็รอ รอจนเนี่ย สามทุ่มเนี่ยเราเพิ่งได้ภาพข่าวมาเลยนะ ค่ะ
รอจนเมื่อสามทุ่มเนี่ย คืนนี้ไม่เห็นดวงไฟนะคะ
ยังไม่เห็นดวงไฟ ทีมข่าวของเราคุณปิยชาติก็เลยบอกว่า
อาจจะต้องรอให้ดึกกว่านี้ ก็เลยตั้งกล้อง รอดูอยู่นะคะ อืม
นี่คือภาพล่าสุดเมื่อสามทุ่มนี้เลย
เดี๋ยวไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีดวงไฟประหลาดอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า
ถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อค่ะ